อาหารถิ่นเนี่ย จำได้ไหมเราเล่าข่าวนี้มากี่วันแล้ว

ที่พี่บอกว่าให้คุณผู้ชมส่งมา

คือเราอ่านข่าวไปท้องร้องไปอ่านเมนูของคุณ

นี่แหละแล้วที่บอกว่าคนท้องที่ไม่รู้จัก

ร้านไหนนะที่เขาทำเมนูนี้

ซึ่งเราไปดูเมนู
ปลาจุกเครื่อง

ที่จังหวัดกระบี่อยู่ที่ร้านหอมเคย

ร้านเดียวเลยที่ขายเมนูนี้
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะ

ก็เป็นร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ เขาจะเอา ครับ

มาตัดหัวเอาเครื่องในออกนะ

ขูดเนื้อปลาแกะกล้างออกเหลือแต่หนังปลา
นะ ใช่ อ๋อนี่ก็ออกมาทั้งดุ้นเลยเนอะ

แล้วก็ยัดเข้าไปอันนี้คลุกก่อน
อ่านข่าวไปก็โอ้ กลืนน้ำลายไป คือ น้ำลาย
เสร็จแล้วปุ๊บก็มายัดใส่ในไอ้หนังปลา

ปลายัดไส้ ใช่ใช่กระทุ้ง

เอาไปทอดจนหอมกรอบ
อันนี้แหละจุกเครื่องคุณผู้ชม

กลายเป็นเมนูประจำจังหวัดไปแล้ว

อ่าวลึกกระบี่ปลาจุกเครื่อง

มันเป็นเมนูช่วงหน้าฝนช่วงนี้เลย

เครื่องเครื่องสมุนไพรเพียบเลยใช่เขาบอกว่า
มันเป็นเมนูท้องถิ่นของที่รามัน

แล้วข้าวยำโจรเนี่ยที่บอกว่าสมุนไพรเยอะเนี่ยนะ

มาคลุกกับสมุนไพรขมิ้นโขลกเอย

รูดใบมะนาวใบขมิ้นดอกดาหลากระชาย
ต่างๆแบบนี้ น้ำบูดูน้ำบูดูต้องมีถูกป่ะ ใช่เนื้อปลาต้มสุกคลุก โอ้เยอะนะหลายอย่าง ต้องราดอร่อย
ลุกให้เข้ากันแล้วก็จะได้ โทนออกมาเป็นโทนสีเหลืองๆ อ่า
อร่อยมากนะคะแล้วข้าวยำโจรทำง่ายกินง่ายกินเร็ว
เพราะว่ามันอร่อยไง อันนี้ไม่เกี่ยวกับโจรผู้ร้ายอะไรเลยนะ
ไม่คืออย่างนี้คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึง
คือที่เขาเรียกว่าข้าวยำโจรเนี่ยเพราะว่าคือโจรเนี่ยนะครับมันมาเร็วไปเร็ว
มันมาทำก่อความผิดแล้วมันต้องไปเร็วเข้ายามโจร
หรือน้ำพริกหยำ นะน้ำพริกหยำเนี่ยคือเอามือหยำ หยำ หยำไม่ได้ตำละเอียดละเอียดเนี่ย นะครับอ่า ขยำขยำอืม
เขาเรียกน้ำพริกโจร น้ำพริกโจรคือเนี่ยมันต้องทำเร็วกินเร็วแบบเนี้ยอ่า ค่ะ
ถ้าผมอธิบายผิดคนใต้ เม้นมาบอกหน่อยว่าผมอธิบายถูกไหม
หรือว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
หรือไม่ก็ตีรถขึ้นมากรุงเทพมาไทยรัฐทีวีหาพี่เบิร์ตได้

พาไปเมื่อกี้สองเมนูที่ภาคใต้แล้วใช่ไหม

อาหารท้องถิ่นของศรีสะเกด

เป็นเมนูพื้นเมืองของชาวเผ่ากุยหรือว่ากวยนั่นเองนะคะ
มะละกอหั่นชิ้นปรุงรสเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อน
นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในความภูมิใจของชาวกุย

เมนูไม่ค่อยเคยกินแล้วก็น่ากินทุกเมนู
เพิ่งรู้เวลาน้ำแข็งโขกน้ำพริกดังปัก
ปักปักปักปักเออ ครกไม้ไงครกไม้มันจะดังแบบนี้
ถ้าเป็นพี่เบิร์ดโขกจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง